กู้ชีพกู้ภัยเนี่ยเขาเป็นทุกอย่างให้คุณแล้วจริง
งานนี้ต้องมีกู้ภัยมาเจ็ดคน

เพราะว่าจะต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
น้ำหนักถึงสองร้อยกิโลกรัมครับ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วอุปกรณ์ปกติทั่วไป
มันไม่สามารถที่จะรองรับน้ำหนักได้มากขนาดนั้นครับ

นี่ครับห้าโมงเย็น
โมงครึ่งตอนเย็นของเมื่อวานนี้
นี่ครับเริ่มกันที่หน่วยกู้ภัยอโศกร้อยเอ็ดก่อนเลยนะ
รีบมาบอกว่าเนี่ยจะต้องย้ายผู้ป่วยโรคเบาหวาน
แขนขาอ่อนแรงนะครับจากบ้านพักหลังหนึ่ง

เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดจะส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าผู้หญิงท่านนี้น้ำหนักตัวท่านสองร้อยกิโลกรัม

แล้วตอนนั้นนะตรวจดูนะเบื้องต้นนะดอมปุ้ย
ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำแล้ว
แล้วก็มีโรคประจำตัวโรคเบาหวานโรคอ้วน

มีการวิทยุขอกำลังเสริมเพื่อมาเคลื่อนย้ายผู้ป่วย

นำผู้ป่วยขึ้นแผ่นพลาสติกสไลด์ก่อนเพื่อเคลื่อนย้ายดอม
พี่เบิร์ตปกติเราจะเห็นเป็นเปรย์ใช่ไหม

รถพยาบาลใช่ไหมเปิดประตูหลังปั๊บ
มีรถลงมาแล้วกางแบบรถล้อเลื่อนอะ ครับ
มันรับน้ำหนักได้แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลกรัม

แล้วท่านนี้เกินไปสิบฉะนั้นไม่เสี่ยงดูแล้วไม่เสี่ยง
โอ้โหกู้ชีพกู้ภัยนะครับ

เขาแจ้งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคุณผู้ชมนะ
สิทธิผู้ป่วยพวกเขาขออนุญาตเคลื่อนย้ายแบบนี้ได้ไหม

อย่างนั้นขึ้นไอ้เตียงไอ้เปรย์ที่มันเข็นได้
ไม่ได้นะต้องไปแบบนี้นะยอมไหม

ก็เลยนี่แหละครับแจ้งสิทธิผู้ป่วยเสร็จปั๊บ
ไปถึงโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัย
ขอให้ท่านอาการดีขึ้นหายป่วยเร็ววันครับ